เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ในหอพักแห่งหนึ่ง
ปฐุมธานีไม่น่าเชื่อ
มีผู้ชายคนหนึ่งรำคาญเพื่อนร่วมหอพัก
ค่ะกงเล่ากันส่งเสียงดังอืม
ออกมาจากห้องเนี่ยเตะเขาเข้าก้านคอทีนึงตายเลยนะฮะ
อุ้ย นี่ตายเลยนะครับ คือพ่อของคนตายเนี่ย
นั่งดื่มเหล้าอยู่ในวงเดียวกับลูกเนี่ยวงเล่าเนี่ย
ลูกโดนเตะไปแล้วแล้วก็นอนปุ๊บอยู่อย่างนี้
นั่งกินเหล้าต่อเพราะไม่คิดว่าลูกจะตาย
คือนึกว่าแบบว่าล้มพับลงไปเฉย
ถูกต้องสุดท้ายตายนะฮะ โอ้ย

เดี๋ยวมาไล่ให้ฟังต่อหอพักตรงนี้นะครับ
ดูนะฮะคือนั่นพ่อนะแล้วก็ผู้ตายนะครับ
มีพ่อคนก่อเหตุก็นั่งร่วมวงเล่าอยู่ด้วยนะ
ก็คือเป็นแก๊งคู่พ่อลูกนั่งกินเหล้าด้วยกัน
คนตายก็ตอนนั้นก็เริ่มแบบนี่พ่อตบไปทิ้งแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้น

นี่คนก่อเหตุเดินออกมาจากห้องตัวเองเตะป้าบเข้าก้านคอ
แล้วยังขวดเหล้าเนี่ยฟาดเข้าไปอีกทีนึงนะฮะ
แล้วเดินหนี พ่อคนตายก็เดินตามไปถูกต่อยเข้าไป

จังหวะนั้นเนี่ยต่อยถูกต่อยเบ้าตาแตกแล้วแล้วก็คนก่อเหตุก็เดินหนีไปนะ
ดูนะฮะ ออกมาเนี่ยเดินออกมาเตะเข้าก้านคอ
แล้วก็เอาขวดเหล้าตีไปอีกทีนึงนะ
พ่อตัวเองด้วยพ่อคนที่ถูกเตะด้วยก็พยายามเดินตามมาเอาเรื่อง

เบ้าตาแตกครับ
ทำไมมือหนักเท้าหนักขนาดนี้คะเนี่ย
พอใจเขาส่งเสียงดังแล้วก็นี่เดินหนีไป
แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะถึงขั้นตาย

ก็นั่งลงไปแล้วก็ดื่มเหล้าต่อ

สักพักนึงเนี่ยถึงรู้ว่าเอ้าลูกตัวเองตาย
พ่อก็นั่งร้องไห้กอดศพลูกนะเนี่ย
จังหวะ เรียกยังไง เห็นไหมตอนที่กลับมานั่งกินต่อแล้ว
สักพักหนึ่งเรียกยังไงลูกก็แบบ ไม่ลุกขึ้นมาฮะ

ค่ำเมื่อคืนอ่าค่ำเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตอนที่รู้ว่าลูกตายแล้วพ่อก็นั่งร้องไห้กอดศพนะฮะ
นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับช่วงเกิดเหตุนะครับ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อในเบียร์นะฮะ
ชื่อจริงชื่อสารวุฒิชัยกุลอายุยี่สิบแปดปีนะครับส่วนคนที่ถูกเตะเข้าก้านคอจนเสียชีวิต
ชื่อศักดาเพิ่มภูมิอายุสามสิบสี่ปี นี่ตอนที่เบียร์คนก่อเหตุนี่ขี่รถหนี
พ่อของศักดาผู้ตายเนี่ย ตอนนั้นก็ถูกต่อยจนเบ้าตาแตกเนี่ยแต่ก็ไม่คิดว่าลูกจะตาย
เนี่ย ยังกลับมานั่งดื่มอยู่นะครับ จนนู่นแล้วฮะ ตอนที่ถูกเตะเข้าไปทุ่มยี่สิบเอ็ดนะ จนสองทุ่มสิบแปดนาทีเนี่ย ค่ะ
พ่อถึงรู้ว่าศักดาเนี่ย นอนตายไปแล้ว ก็ร้องไห้กอดศพลูกชายนะครับ
คนแถวนั้นก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ส่วนเพื่อนในวงเล่าหายหมดแล้วนะฮะ
หายกันไปหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ย
ถึงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

เมื่อคืนนี้นะครับที่หอพักในซอยคลองหลวงแปดตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
นี่ตำรวจสพคลองหลวงก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเป็นหอพักสองชั้นนะครับ
ชั้นล่างก็อย่างที่ท่านเห็นในภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละผู้ตายชื่อศักดานะครับ
เสียชีวิตอยู่นะฮะมีขวดเหล้าแตกอยู่ใบหนึ่งด้วยใกล้ใกล้กับร่างของเขานะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยหลังจากที่ เดินออกไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปเนี่ย ก็ ไปมอบ
ตัวกับตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เพิ่มเติมนะฮะหลังจากที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณ
สุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรานี่ฮะ คนก่อเหตุมามอบตัวนะ
แต่ว่าคุณสุชาดาเนี่ยเดี๋ยวดูทางพ่อของผู้ตายก่อนที่คุณ
สุชาดาได้คุยด้วยเนี่ยนะครับ ชื่อนายนรินทร์แย้มพงศ์อายุห้าสิบแปดปีนี่พ่อ
ของศักดาผู้ตาย ลุงนรินแกก็ วันนี้ก็เริ่มส่างแล้วนะ พอคุย
รู้เรื่องแกบอกเมื่อคืนแกเมามากนี่ตอนนี้แกเริ่มส่างแล้วแต่
ยังคิดโทษตัวเองตลอดเวลา แกบอกถ้าเกิดแกมีสติกว่านี้เชื่อ
ว่าลูกคงไม่ตาย เมื่อคืนนี้ทุกคนเนี่ยคิดว่าแกเนี่ยฆ่าลูก
ชายเพราะตัวแกก็มีแผลค่ะอ่าที่เบ้าตาใช่ไหมใช่ค่ะคงนึกว่าทะเลาะ
กันไงคะ แต่สุดท้ายภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานทำให้
เห็นว่าใครเนี่ยทำร้ายลูกแกและทำร้ายตัวแกด้วยทำให้หลุดพ้น
จากข้อกล่าวหา ก่อนเกิดเหตุแกนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนข้างห้องอยู่
กันสี่คน ดื่มกันตั้งแต่ช่วงเย็น ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ในวงเลย นะ นี่ฮะล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่ มีพ่อเลี้ยงของคนก่อเหตุชื่อในแสบนะ
มีตัวลุงนารินมีตัวศักดาผู้ตายที่เป็นลูกชายแกแล้วมีเพื่อนอีกคนนึง
แกบอกอยู่เนี่ยเบียร์เนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเดินออกมาจากห้องแล้วเดินอ้อมมาทั้งข้างหลัง
เตะก้านคอศักดาลูกชายแก แล้วขวดเนี่ยฟาดหัวลูกชายแกอีกจนแน่นิ่งไป
โดยไม่พูดไม่จาสักคำตอนที่มาก่อเหตุ
ไอ้คนนี้ไม่ไม่นั่ง มันอยู่ในห้อง เออแล้วลุงนั่งหันหลังเนี่ย นั่งหันหลังหมดอะ อ่ามันถึงซัดไปบักบักบัก อืมนั่นอ้าวแล้วลุงโดนแล้ว ตามเตะลูกก่อนหันเป็นนะ ผมก็นะแล้วก็ถามผม อ๋อ อืม อืม แล้วเขาเตะลุงด้วยไหมเนี่ยที่โดนตรงเนี้ย เขาทำอะไรบ้าง
เมาอยู่ที่ห้องเหมือนกันยังไม่ส่างนะครับ บอกว่าเมื่อคืนก็อยู่ในวงเล่า
นั่นแหละนะยืนยันว่าใน
ไม่มีเรื่องอะไรกันส่วนเบียร์เนี่ยเป็นลูกเลี้ยงอยู่ที่ห้อง
ไม่ได้มานั่งดื่มด้วยกัน เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพ่อเลี้ยงของเบียร์บอก
แกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเบียร์ทำไปเพราะอะไรก็ไม่รู้
หรือจะไปได้รับใบสั่งจากใครมาที่เขาไม่ชอบหน้าศักดาผู้ตายหรือเปล่า
แกก็ไม่รู้ ส่วนตัวคิดว่าลูกเลี้ยงเนี่ย ไม่น่าจะตั้งใจ ค่ะ
คงไม่ได้ตั้งใจจะเอาให้ถึงตาย หลังก่อเหตุ ลูกเลี้ยงก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
รับผิดกับสิ่งที่ทำไป ซึ่งตัวของในเบียร์เองเนี่ย
เพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกได้แค่ยี่สิบวันนะฮะ โอ้โห
กลายเป็นว่าต้องกลับเข้าคุกอีกนะครับ

เขารับเรื่องมาอีกทีนึงพูดง่าย

คือคนตายเขาเป็นคนไม่ดีหรือยังไง
เขาไม่ดีแล้วเขาก็โวยวายอยู่ในตึกอยู่อย่างนี้เนี่ย ใบสั่งมา
ไม่รู้นะลุงแกก็ยังไม่ส่างดีเหมือนกันนะ
พ่อเลี้ยงในเบียร์คุณสุชาดาได้คุยกับแม่ของเบียร์นะฮะ
แม่อายุห้าสิบปีนี่เบียร์นะครับ
อายุยี่สิบแปดนะฮะสารวุฒิชัยกุล
แม่ของเบียร์บอกว่าเพิ่งไปเยี่ยมลูกชายมานะครับ
หลังจากลูกชายเนี่ยก่อเหตุเมื่อคืนแล้วก็ไปมอบตัวนะครับ
โดยจะไม่ประกันตัวนะเพราะว่าลูกชายเนี่ยเข้าออกคุกตั้งแต่อายุสิบหก
จนตอนนี้อายุยี่สิบแปดแล้วเพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันเข้าคุกอีกแล้ว
เข้าคุกรอบล่าสุดเพิ่งพ้นโทษเป็นคดียาเสพติด
พ้นโทษมาเมื่อสิบสิงหาคมนะ
อยากให้ลูกชายเนี่ยได้กลับเข้าไปทบทวนตัวเองข้างในอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเงินที่ว่าจะต้องเอาไปประกันตัวลูกชายเนี่ยแม่บอกไม่ประกัน
เดี๋ยวจะเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวผู้ตาย
เพราะเขาต้องตายโดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย

สาเหตุที่ลูกชายไปเตะศักดาจนตายเนี่ย
แม่บอกว่าเนื่องจากตอนนั้นเพราะอะไรรู้ไหม

เพราะเบียร์กำลังทะเลาะกับแฟนสาวของเขาอยู่

แล้วพ่อเลี้ยงเนี่ยที่ไปอยู่ร่วมวงเล่าเนี่ย
ไปเตือนไปขัดคอเขา
ทีนี้เบียร์ก็โมโหทั้งแฟนโมโหทั้งพ่อเลี้ยง
แล้วไม่รู้ในวงเล่าเนี่ยเขาพูดจาอะไรกันยังไง

ส่วนตัวแม่ก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าลูกชายเนี่ยคงตั้งใจแค่ระบายอารมณ์

กะไปเตะไปต่อยเขา

เชื่อว่าอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมต่อกันด้วยหรือเปล่า

ก็หนูทำหนูไม่ได้คิดว่าเขาจะตาย
เขาก็พูดอย่างนี้เขาก็บอกเขาเสียใจที่ไปเยี่ยมเขาเมื่อกี้เนี่ย

จังหวัดพระนครศรียุธยานะฮะ

แม่บอกปกติลูกชายจะอยู่กับแม่ นะที่อายุทยา
ส่วนพ่อเนี่ยอยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานีอยู่ที่หอพัก
นี่เพิ่งขอไปอยู่กับพ่อได้สามสี่เดือนนะ
ตอนไปอยู่ที่หอกับพ่อก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับใคร
อย่างมากก็มีแบบ ร่างกายไม่แข็งแรงต้องไปหาหมอเพราะเป็นโรคเลือดจาง
คือถ้าเกิดลูกไม่ถูกเตะตายซะก่อนเมื่อคืนนี้
แม่บอกวันนี้ลูกต้องกลับมาที่บ้านอายุทยาต้องมาหาแม่
เพราะต้องไปหาหมอตามนัด แม่บอกว่าแม่โกรธแค้นมากนะ
คนก่อเหตุเนี่ยเพราะลูกแม่ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย
โมโหเรื่องอื่นทะเลาะกับแฟนโมโหพ่อเลี้ยง
แล้วอยู่ดีเดินมาวงเล่าของพ่อเลี้ยงแล้วเห็นลูกชายแม่แล้วเตะลูกชายแม่ตายเลยเนี่ย

โดยไม่เจตนานะฮะ ก็นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องของ